ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับต้องชนะเกาหลีเหนือในเกมชี้ชะตา
โดยไทยมี หนึ่ง คะแนนจาก สอง นัด ต้องชนะเกาหลีเหนือที่มี สาม คะแนนให้ได้สถานเดียว
และยังต้องลุ้นให้อีรักษ์ไม่ชนะญี่ปุ่นจึงจะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ
อิสระศรีทะโลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าเกมนี้ต้องเล่นให้ละเอียดทั้งเกมรุกและเกมรับ
โดยเฉพาะคู่เซ็นเตอร์ต้องมีสมาธิ
เพราะสองนัดที่ผ่านมานะครับเสียประตูจากความผิดพลาดของเราเอง
ซึ่งจะมีการปรับทีมโดยให้นพพลละครพลลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูแทนกฤษวัฒน์คงคตนะครับ
ขณะที่สุพนัทเหมือนตาดาวยิงวัย สิบหก ปีที่ยิงไป สอง ประตูจากการลงมาเป็นตัวสำรอง
ก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง

ได้ประตูชัยจากวิตันสุเรมานที่ตัดบอลจากกองหลัง และกระชากเข้าไปยิงนาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับ
ซึ่งเกมนี้อินโดนีเซียเหลือ สิบ คนด้วยนะครับในครึ่งหลังนาที ห้าสิบเอ็ด
เมื่อนูฮิดายัตฮาจี้เข้าบอลหนักจนโดนไล่ออก
โดยที่ผู้ตัดสินควักใบแดงให้ขณะที่ฮาจี้ซึ่งบาดเจ็บจากจังหวะนี้นอนอยู่บนเปลถูกหามออกจากสนามด้วยนะครับ
ปรากฏว่ากาต้าเข้ารอบ สิบหก ทีมในฐานะแชมป์กลุ่ม ส่วนอินโดนีเซียเข้ารอบเป็นที่ สอง ไปพบกับญี่ปุ่น